พูดถึงเรื่องราวของศึกยอดมวยไทยรัฐกันก่อนในวันเสาร์นี้ครับถึงคิว
ความสำคัญในการชิงแชมป์อีกแล้วนะครับวันนี้ชิงแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์
รุ่นเล็กครับมินิมัมเวทนะครับเป็นการเจอกันระหว่างใครกับใคร
แล้วเมื่อเช้ามาชั่งเนี่ยพอดีพิกัดด้วยกันทั้งคู่ติดตามได้เลยครับ
โอ้โหนึกว่านักเตะของเชลซีนะครับไม่ใช่นะครับอันนี้นักมวยครับ
คู่เอกเด่นเกรียงไกร เกียรติพลทิพย์นะครับมวยฝีมือแข้งซ้ายจัดจ้าน
วัยสิบเจ็ดปีเท่านั้นจากพัทธลุงครับเจอกับโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้ม
มวยเข่าวัยสิบแปดจากสุราธานีมวยใต้เจอกันทั้งคู่นะครับ
เมื่อเช้ามาพอดีพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับคู่นี้มุมน้ำเงินเนี่ย
ของศึกยอดมวยไทยรัฐเป็นเดิมพันนี่คือการชิงชัย
คู่รองพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์มุมแดงนะครับเป็นมวยมาแทนครับเพชรมรกตสิทธิ์ดาบไหม
เจอกับแสนเหลี่ยมบ้านเจริญศุกร์เมื่อเช้ามาพอดีพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ส่วนคู่สองพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์
ส่วนคู่เปิดหัวครับพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า ปอนด์ครับ
สุริยันเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอกับเอกอนันต์
เจ เอส พี มุมแดงนะครับประเภทหมัดหนักโป้งปิดบัญชีเมื่อเช้ามาพอดีพิกัด
ที่มุมน้ำเงินครับมวยเข่าฝีมือดีรูปร่างสูงยาวช่างมา หนึ่งร้อยสิบเก้า ลด หนึ่งจุดห้า ปอนด์
ห้ามพลาดนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้ขยับเวลาเร็วขึ้น
เริ่มถ่ายทอดสดเวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนันครับ